มาดูกันต่อนะคะกับนี่ดราม่าเหมือนกันค่ะ
เรียกว่าฟันไม่เลิกถือมีดดาบมาฟันเลยค่ะ
รู้จักไหมคะน้องท็อปเลซี่ล็อกซี่อันนี้ดังมาก
สายแรปสายฮิปพอปกำลังมา
มันมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะด้วยความที่นางฮอตมากใช่ไหมคะ
เจ้าตัวก็เลยออกมาระบายโพสต์โพสต์ระบายบอกว่า
ผมเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนเจ้าชู้แต่ไม่ได้อยากทำเรื่องแบบนั้นกับทุกคน
เท่านั้นแหละจ้ะมีมาทะลักทลายถลายเกิดการเป็นแฉล็อตใหญ่โอ้โห

ถือมีดดาบยาวฟันดะฟันทุกที่
เอาว่าคุณผู้ชมเข้าใจว่าสายฟันคืออะไร
ทั่วประเทศไทยเรียงคิวกันมาเลยค่ะกินตับถึงที่
พร้อมมีภาพหลุดอีกนะจ๊ะมียืนยันออกมาเลย

เอออยู่บนเตียงคาเตียงไปเลยจ้านะคะ
แล้วก็โอ้โหกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นลั่นเมืองค่ะ
ร้อนจนเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ชี้แจงแบบเผ็ดอีกรอบนะคะ
การยอมรับว่าผมเป็นคนชอบเซ็กแต่ก็ชอบมารยาทด้วยนะครับ
โอ้เอาเป็นว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไงนะคะ

พี่กลัวสมุไรซะละเกินนะคะ